คุณผู้ชมม่วนคักม่วนแน่อีหลีล้อกระดอเดือนะจ๊ะ
เป็นจังไหนล่ะเจ สุนทรไอพี่สะเดอ
คุณผู้ชมแล้วเวทีเดียวกันประชันกับสิงโตนำโชคโดดีโดโดดีโด
มันเซิร์ฟม้วนมากจริงนะคะ
คือเสียงดิฉันหลงเลยเพราะฉันไปกรี๊ดมา
แล้วพอลงจากเวทีคุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐก็พุ่งตรงดิ่งไปขอสัมภาษณ์พี่พีเลยค่ะ
ถึงหลังเวทีค่ะพี่บอกว่าโอ้ยอายดีใจคักหลาย
สิงโตนำโชคเนี่ยกระโดดขึ้นเวทีมาขอแจมแบบเตอร์ไพรส์มากเลย
แล้วเต้นแบบใส่กันยับมาคุณผู้ชม

นี่คือสิงโตนะคะแล้วก็เต้นโอ้โหลำโพงจะพังอะ
เออนะคะบอกว่าส่วนตัวก็ชื่นชอบผลงานของสิงโตอยู่แล้ว

ส่วนคิวงานของพี่พีเนี่ยค่ะหลังจากกลับจากออนทัวร์เมืองนอกนะคะ
ตอนนี้แน่นเอียดยาวเหยียดถึงกลางปีหน้าเลยค่ะ
และทุกที่ที่พี่พีไปนะคะก็ขอบคุณแฟนเพลงที่ให้การต้อนรับอย่างดีค่ะ
พี่ผีก็จัดการแสดงขนเข้าไปเสริมเลย

ซึ่งตอนที่ไปโชว์ต่างประเทศฝรั่งบางค่าก็ตื่นตาตื่นใจ

ขนาดคอนเสิร์ตเมื่อวันก่อนนะคะจัดที่เจเจมอร์
มีแฟนคลับเป็นผู้หญิงชาวเยอรมันคุณผู้ชมท่านนี้
คือเขาบินมาหาพี่พี

เขาก็กอดพูดคุยคือเขารู้จักกันมาตั้งแต่ไปเยอรมันแล้วคุณผู้ชม
เรียกว่าพี่พีเนี่ยคือดังจริงดังจังดังไกลทั่วโลกไปเลยค่ะ

สนุกมาก

กลับมาแล้วครับกลับมาได้ประมาณเดือนกว่าแล้ว
ค่ะเป็นไงบ้างคะไปเมืองนอกหลายเดือนเลย
ไปต่างประเทศก็ได้รับรสชาติอีกแบบหนึ่ง
ที่แบบว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ
แล้วก็ฝรั่งก็ได้เห็นสำเนียงไทยเรา
แล้วก็ไปสร้างความสุขให้เขา นะคะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะพี่พี